วงการบันเทิงมีเรื่องให้คาดเดากันนะฮะ

เพราะว่ามีคนที่เขาไปให้ข่าวลือคำใบ้
บอกสามีนางเอกดังมีบ้านเล็ก
แล้วทีนี้หวยมันไปออกที่นางเอกดาราสาวชื่อดังคุณมากกี้ราศีไงฮะ
ภรรยาของแรปเปอร์หนุ่มคุณป๊อกพัศลากร
คือคุณแจ๊กกะลีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราเนี่ย
ออกมายืนยันนะครับว่าไม่ใช่คู่นี้นะฮะ
คุณแจ๊กกะลีนบอกไปสืบข่าวมาแล้ว
ไม่ใช่คู่นี้แต่คู่ไหนไม่รู้
สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยชอบมีโทรศัพท์แบบแปลก

โทรมาบอกว่าพี่มีสามีของแบบดาราดังคนนี้พี่

แล้วเขาก็พาผู้หญิงขึ้นคอนโดพี่ไม่เชื่อไปถามเขาเลย
พี่โทรถามเขาเลยถ้าพี่มีเบอร์เอียงซ้ายหรือเปล่า

แต่เราไม่ได้โทรถามนะคะว่าเอียงซ้ายหรือเปล่า แต่เราก็งงเราว่าแปลกๆละ เราก็เลยตัดสายไปเลยแล้วก็บล็อกเลยไม่คุยเลย ก็หลังจาก
ที่มีข่าวลือแพร่สะพัดในโลกออนไลน์นะครับบอกสามีดาราสาวชื่อดังแอบเมียไปมีบ้านเล็ก ผู้หญิงคนนั้น
เป็นสาวสวยคุณสมบัติเพียบพร้อมนะครับตอนแรกนักข่าวบันเทิงของเรานะฮะคุณจักรีนเนี่ยเล่าข่าวนี้ลงติ๊กต๊อกนะบอกมีคนโทรศัพท์มาให้ข้อมูลว่าสามีดาราสาวคนนั้นเขาเอียงซ้าย
ทีนี้คนก็เลยคาดเดาคือแล้วไปลงคู่คุณมากกี้กับคุณป๊อกยังไง

เออเอียงซ้ายเนี่ยคนไปเข้าใจว่าคำใบ้ที่คุณแจ๊กกะรีนบอก

เออมาจากเพลงก้มต่ำหุ่นป๊อกหรือเปล่าที่ดังมากอะ
แต่มันมีเอียงขวาด้วยนะมันไม่ได้มีแค่เอียงซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เอียงด้วยนะหรือมันมีเอียงหรือเปล่าในเนื้อเพลง
แต่มันมีโยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย ใช่ใช่แล้วก็ก้มต่ำ

คราวนี้บรรดาแฟนคลับก็เลยแห่เข้าไปคอมเมนต์
ไปถามคุณป๊อกกับคุณมากกี้กันแบบล้นหลามนะครับ
คุณจักรีนบอกโอ้โหช็อกเลย
ต้องรีบอัดคลิปลงติ๊กต๊อกชี้แจงอีกรอบนึง
เพื่อยืนยันว่าไอ้คำว่าเอียงซ้ายเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงอะไรบ้านของคุณป๊อกคุณมากกี้เลย
แล้วไม่ใช่ด้วย ในในคลิปอะค่ะเราเราพูดถึงคนนั้นว่าแบบเขาเอียงซ้าย
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามในไอจีป๊อกมากกี้เยอะมากจริงๆค่ะ นี่เกรงใจป๊อกมากกี้เลยนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าไม่ใช่ป๊อกมากกี้นะคะ เราไม่ได้ใบ้ถึงเพลงแบบก้มต่ำก้มต่ำยกซ้าย ยกขวาไม่ใช่นะคะ คือยืนยันเลยว่าป๊อกมากกี้น่ะเขารักกันดีนะคะ คิดจะเม้นก็คิดถึงแบบเงินในบัญชีด้วยนะคะ เพราะว่าสมัยนี้คือแบบมันแรงมากจริง
ก็ไม่ใช่อีกหลาย ๆ คู่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าก็นั่นแหละค่ะ อย่าไปเครียดกับข่าวนี้นะคะ อ้าว คู่ไหนไม่
พอบอกว่าอย่าไปเครียดแต่บอกว่าไม่ใช่คู่นี้คู่นี้

ไม่ใช่คุณเป้ยแล้วไม่ใช่คุณป๊อกมากกี้นะ